ว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างทั้งน้ำแล้วก็เรื่องของดินแยกนั่นเอง
พาคุณผู้ชมไปดูที่แม่ห้องศรกันก่อนเลยนะคะ
โดยจุดที่พบรอยแยกเพิ่มเนี่ย
อยู่ที่บ้านห้วยโผใหม่ที่ตำบลแม่ยวมอำเภอแม่เสรียงนะคะ
แล้วก็พันเอกวุฒิปฐมเรืองกุลผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหาร
พรานที่ สามสิบหก เนี่ยก็มีการนำกำลังพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติสาละวิน
แล้วก็ตำรวจตระเวนชายแดนสามสามเจ็ดแม่เสรียง
อาสาสมัครรักษาดินแดนแม่เสรียง
ก็ไปช่วยกันรื้อบ้านสามหลัง

ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นแนวดินซุดตัว
แล้วก็ดินโครนเลื่อนไหลก็ไปช่วยกันรื้อบ้านเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะคะ
เราไปดูกันที่จังหวัดลำปางกันบ้างนะครับ
ที่บริเวณภูเขาบ้านแม่ช่อฟ้าตำบลทุ่งพึ่ง

นายวรายุทธ์ค่อมบุญในอำเภอแจ้ห่ม
นำเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบรอยแยกบริเวณภูเขา
ซึ่งอยู่ใกล้กับหมู่บ้านแล้วก็โรงเรียนแม่ช่อฟ้า
แล้วก็ถือว่าจุดนี้เป็นจุดเสี่ยงครับ
โดยนายสุธีจงอัจฉริยกุลผู้มนวยการส่วนส่งเสริม
การบริหารจัดการทรัพยากรธรณีสำนักงานทรัพยากรธรณีเขต
ก็เปิดเผยนะครับว่ารอยแยกนี้มีความยาวประมาณ๑กิโลเมตร
บางจุดกว้างและลึกเกือบ๑เมตร
ก็มันอาจจะสามารถที่จะพัฒนาเป็นรอยยุบรอยแยกต่อไป
ตอนนี้ต้องจับตามองต้องเฝ้าระวังนะครับ
รอยแยกจุดนี้แหละกลัวว่าจะถล่มลงมาใส่บ้านเรือนของประชาชนได้เช่นกัน

ต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมจากลำปางแล้วไปที่กาลสินกันหน่อยนะคะ
นายไกรสอนกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสิน
ก็มีการเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำ
รวมถึงคณะกรรมการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
ซึ่งทางที่ประชุมก็มีการเสนอ
ให้เพิ่มอัตราการระบายน้ำ
เขื่อนลำเปล่าลงลำน้ำลำเปล่านะคะ
เพราะว่าแต่เดิมเขื่อนระบายลงวันละเจ็ดล้านลูกบาทเมตร
แต่ว่าจากสถิติของชลประธาน
พบว่าช่วงสิงหาคมถึงกันยายน
จะมีปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้นตามฤดูกาล
แล้วก็ยังรองรับน้ำจากเทือกเขาภูพาน
เพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชน
จึงเริ่มพร่องน้ำตามระบบขั้นบันไดนั่นเองนะคะ
สำหรับปริมาณน้ำเขื่อนลำเปล่าล่าสุด
ก็มีปริมาณน้ำอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร
คิดเป็นร้อยละหกสิบสามของความจุอ่าง
ซึ่งก็ยังสามารถที่จะรองรับน้ำได้อีก เจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ
ในส่วนของพื้นที่น้ำท่วมกว่า สองหมื่นไร่

ตอนนี้ค่ะไปตรวจสอบก็พบว่าฝนเริ่มหยุดตกแล้วนะคะ
แล้วก็จะเริ่มกลับสู่ภาวะปกติในเร็ววันนี้
ทางจังหวัดเองก็มีการเตรียมเข้าซ่อมแซม
สาธารณูปโภคต่างอย่างเร่งด่วนแล้วด้วยค่ะ
ปิดท้ายกันนะคะที่สกลนครโดยเจ้าหน้าที่กว่าร้อยนาย
ก็มีการนำท่อขนาด สิบสอง นิ้วจำนวน สิบ ชุด
ไปยังบริเวณปากกระโถนบริเวณสรรเขื่อนน้ำอูล
ตำบลแร่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครค่ะ
ไปติดตั้งระบบการลักน้ำ
เพื่อช่วยในการระบายน้ำออกจากเขื่อนลงไปยังลำน้ำอูล
เนื่องจากปริมาณน้ำใกล้เกินระดับความจุนะคะ
ล่าสุดระดับน้ำในเขื่อนน้ำอูล
ก็อยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร หรือว่าร้อยละ เก้าสิบ
จากความจุกักเก็บ ห้าร้อยยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ
การติดตั้งการลักน้ำเพื่อที่จะช่วยให้การระบายน้ำ

จะสามารถระบายน้ำออกได้เพิ่มอีกวันละ สามแสน ลูกบาศก์เมตรนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ก็ขอให้ประชาชนมั่นใจ
ในการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนน้ำอูล

สภาพตัวเขื่อนยังมีความแข็งแรงมั่นคงอยู่นะคะ